คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่จังหวัดชายภูมิกันหน่อยนะคะ
เป็นอุบัติเหตุค่ะคุณตาวัยเจ็ดสิบสองปีนะคะ
คือเลิกงานแล้วก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์จะไปช่วยเพื่อนเนี่ย
คือเพื่อนตากข้าวสารไว้ใช่ไหมฮะตากข้าวเปลือกไว้

ตอนกลับบ้านเนี่ยคือเป็นเวลาพบค่ำ
แสงแดดน่าจะแยงตาแล้วทำให้คุณตาไม่เห็นรถ
รถบรรทุกดินคันนี้จอดเสียอยู่ข้างทาง
ฮะ รถมันใหญ่นะ เสยเข้าไปด้านท้าย ใช่ค่ะ
ดับคาที่ใช่ค่ะนะคะ
นี่ค่ะสุดท้ายแล้วตำรวจสพเมืองชายภูมิ
พร้อมกับกู้ชีพกู้ภัยนะคะก็ต้องไปตรวจสอบ
ตรงนี้ก็คือหลักกิโลเมตรที่หกถนนสายบ้านห้วยสัน
บ้านหนองนกเขาตำบลนาฝ่ายอำเภอเมืองชายภูมินะคะ
คุณตาผู้เสียชีวิตชื่อว่าคุณตาหนูคุ้มกุฎขมิ้น
นอนเสียชีวิตอยู่นี่ค่ะหลังรถบรรทุกคันนี้
เป็นรถบรรทุกบรรทุกดินขนาดหกล้อ
ไปพบศพคุณตาเนี่ยนี่อยู่ท้ายรถแบบนี้นะคะ
ทีนี้คนขับรถบรรทุกดินคุณสุรสิทธิ์เล่าบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยสักประมาณ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ตะวันใกล้ตกดิน
คุณสุรสิทธิ์ยืนหลบแดดอยู่ท้ายรถ
ตอนนั้นใกล้จะค่ำแล้วพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดิน
แดดก็ออกนิดหน่อยจ้านิดหน่อย

ก็คือรถของคุณตาวิ่งมาด้วยความเร็วเหมือนกับว่ามองไม่เห็น
ไม่เห็นรถที่จอดเสียอยู่ข้างทาง
ก็เลยทำให้รถจักรยานยนต์ของคุณตาพุ่งชนท้าย

คุณตาตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่สวมใส่หมวกกันน็อกด้วย
แล้วหัวไปน็อกพื้นเสียชีวิตคาที่ค่ะ

คุณพ่อเนี่ยเพิ่งจะเลิกงานที่อ่างเก็บน้ำช่อระกา
เป็นลูกจ้างชั่วคราวของกรมชลประธานนี้ลูกชายนะคะ

ไปเก็บกู้ข้าวเปลือกเข้าบ้าน
และสุดท้ายมาประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตค่ะ
โพเพลอะสุดท้ายแล้วก็ต้องเชิญทั้งสองคนนะคะ
ก็คือคนขับรถบรรทุกดินแล้วก็ลูกชายเนี่ย

นี่เป็นอุบัติเหตุที่เตือนใจเตือนภัยกันด้วยเช้านี้
ก็ใกล้ค่ำเนี่ยยิ่งต้องระวังนะคะ

ค่ะนะคะแล้วก็ไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วยเนี่ยประเด็นสำคัญนะคะ